ข่าวที่เป็นที่ชื่นชมนะคะสำหรับทีมแพทย์กู้ภัยอาสานะคะ
ที่พยายามยื้อชีวิตผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสี่ปี
เขาเดินทางไปร่วมแข่งขันวิ่งมาราทอน
ระยะทางประมาณสิบกิโลเมตรนะคะ
แต่ทีนี้ก่อนที่จะเข้าถึงเส้นชัยได้หมดสติล้มลง
ทีมแพทย์ก็พยายามช่วยเหลือนะคะและมีคนถ่ายคลิปนี้ไว้ได้ค่ะ คือทีมแพทย์ช่วยทุกวิถีทางนะปั๊มหัวใจแล้วก็ท้ายที่สุดเห็นขาไหมฮะเห็นขา
อนอยู่ไหมครับผู้ที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยที่ถูกช่วยเหลือเนี่ยขยับ พอขาขยับนะ คนที่กำลังมุงดูอยู่บอกขยับแล้ว
ยับแล้วแล้วทุกคนพร้อมใจกันปรบมือ ปรบมือแล้วก็ ส่งเสียงอะคือด้วยความดีใจนะคะแล้วก็ลุ้นสำหรับการช่วยครั้งนี้ที่เป็นการช่วยที่สำเร็จด้วยนะคะ

พัทรพลมณีอ่อนหรือว่าหมอล็อตค่ะ

ภาพที่กำลังช่วยเหลือชายอีกคนหนึ่งที่เป็นลมหมดสติ
ก็คือในชุดภาพเดียวกันจะมีสองเหตุการณ์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะสำหรับชายที่หมดสตินี้นะคะ
ก่อนที่จะถึงเส้นชัยนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งเขาได้เข้าร่วมแข่งขันวิ่งมาราทอนระยะทาง สิบ กิโลเมตร

โดยมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมาชื่นชมเป็นจำนวนมาก
บางคนบอกว่าสัญชาติยานผู้ช่วยชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นหมอคนหรือหมอสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยง

คือหมอล็อตเขาเป็นสัตวแพทย์ชื่อดังใช่ไหมล่ะ
เห็นภาพทีไรเขาก็อยู่กับการช่วยเหลือสัตว์โดยเฉพาะช้างด้วย
แต่คราวนี้เป็นการช่วยเหลือคนนะครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ก็เลยสอบถามไปถึงเหตุการณ์นี้นะคะ
สอบถามไปที่หมอล็อตค่ะหมอล็อตเปิดเผยว่า
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้หมอล็อตเข้าร่วมแข่งขันเหมือนกันในรายการนี้
วิ่งมาราทอนระยะทาง สิบ กิโลเมตร
สำหรับโครงการผู้พิทักษ์ปีสามชีวิตของข้าเพื่อป่าของไทย
เขาเป็นโครงการวิ่งเกี่ยวกับป่าอยู่แล้วนะคะ
ในช่วงที่กำลังเดินอยู่ได้ยินเสียงประกาศตามสาย
บอกว่าใครเป็นหมอบ้างใครเป็นหมอบ้าง
ประกาศมาสองครั้งตัวเองก็เลยอาสานะคะ
ได้ยินแบบนั้นก็อาสาแล้วก็วิ่งไปเลยค่ะ
เพราะคิดว่าน่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นและต้องขอความต้องการขอความช่วยเหลือแน่นอน
ขณะไปถึงพบผู้ชายคนหนึ่งนอนหมดสติตรงจุดที่เข้าเส้นชัย
แล้วก็มีน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งกำลังช่วยปั๊มหัวใจอยู่
ตอนนั้นนะคะชีพจรเต้นเบามาก
จึงได้สลับเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจในวินาทีนั้น
ผู้ชายที่เป็นลมก็มีอาการเริ่มขยับตัวนะคะ
เหมือนที่ปรากฏอยู่ในคลิปก็คือเท้าเริ่มขยับ
จากนั้นก็เริ่มหายใจได้เอง
ในใจคิดว่าหากปั๊มหัวใจแล้วยังไม่ฟื้น
เตรียมที่จะใช้วิธีเป่าปาก
และไม่นานรถอาสากู้ภัยเข้ามา
นำตัวผู้ชายคนนี้ที่เป็นลมหมดสติ
ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลได้สำเร็จนะคะ
ล็อตบอกว่าขอชื่นชมทุกคนทุกฝ่ายค่ะ
ทั้งทีมแพทย์ทั้งรอปภที่สวนหลวงรเก้า
อาสากู้ภัยที่ช่วยกันจนชายคนนี้
ฟื้นกลับขึ้นมาแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลได้
รวมถึงทั้งคนที่ร่วมวิ่งทั้งคนที่เข้าไปเชียร์
ทุกคนเลยที่ให้กำลังใจบอกว่าขอบคุณหมดเลย

ผู้ที่ต้องเข้าไปร่วมกิจกรรมในลักษณะคล้ายแบบนี้
โดยเฉพาะกิจกรรมการวิ่งมาราทอน
ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้นะคะจะมีอีกหนึ่งรายการ
ก็คือวิ่งเพื่อผู้พิทักษ์ป่า
ครั้งที่หนึ่งจัดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

หรือขณะที่กำลังวิ่งหากป่วยกระทันหัน
ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่จัดงานทันที
และที่สำคัญขึ้นไปวิ่งบนเขาใหญ่
ความกดอากาศนี่จะมีการเปลี่ยนแปลง

ก็อีกทางหนึ่งที่เขาบอกอันนี้ก็คือห่วง
คนที่จะไปวิ่งมาราทอนหรือวิ่งอะไรก็ตาม

ตีสองกว่าจะเตรียมตัววอร์มร่างกายให้พร้อม
กว่าจะไปวิ่งอีกนะฮะดังนั้นต้องเตรียมให้พร้อมจริง